ฟาร์มไก่เนี่ยนะคุณเคยได้ยินไหม
บางทีเขาเปิดพงเปิดเพลงให้ไก่มันฟัง
อารมณ์มันดีไข่จะได้ออกมาเยอะ
ใครจะไปเชื่อครับที่นี่เปิดเปิดนี่เลย

เอาแบบนั้นจริงเหรอไปดูกันครับ
ทั้งสองท่านเห็นไก่มันเดินอย่างนี้

จะบ้าแล้วมันก็เดินตามธรรมชาติไก่นั่นแหละ

ที่ฟ้าประธานฟาร์มบ้านไซทองตำบลวังน้ำเขียว
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมา
ทางฟาร์มเนี่ยเขาได้มีการเลี้ยงไก่เอาไว้ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อย ตัว

ก่อนหน้านี้เนี่ยไก่ไข่ที่เลี้ยงไว้ประสบปัญหา

เครียดพบสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า เกี่ยวปะไม่ ไม่กล้าไถ่เลย
แต่มันเครียดไงเขาว่ากันแบบนี้
ทางเจ้าของฟาร์มเขาเลยเปิด เปิดธรรมะให้ไก่ฟัง

ถามผู้ดูแลฟาร์มนะครับก็คือนางสาววรพิชยานะครับ
วัฒนวิพัฒน์ผู้ดูแลฟ้าประธานฟาร์ม
บอกว่าก่อนหน้านี้คนเลี้ยงเนี่ยเข้าไปในฟาร์มไก่นะ
ไก่มันจะตื่นตกใจส่งเสียงร้อง
ขวัญอ่อนแท้ตกใจง่ายไง
แต่หลังจากลองเปิดธรรมะให้ไก่มันฟัง
รู้ไหมเมื่อคนเข้าไปในฟาร์มเนี่ยไก่มันสงบนิ่งเลยนะ
บางตัวนั่งสมาธิครับ บางตัวเดินจงกลม
เรียกว่าไม่มีตกใจไม่มีไหวติ่ง

แล้วทีนี้เขาบอกว่าลองเปิดเสียงธรรมะให้ไก่ฟังเนี่ย
ทางฟาร์มนะสามารถเก็บผลผลิตไข่ได้
วันหนึ่งเก้าร้อยฟองเนี่ยนั่งเก็บเพลินเลย
จากตอนแรกนะที่บอกว่าไก่มันเครียด
แต่ก่อนเก็บได้ประมาณสักห้าร้อยถึงหกร้อยฟองเท่านั้น

แล้วเขาบอกว่าไข่ไก่ที่ได้คุณภาพดี
แดงใหญ่และรสชาติ เป็นรสชาติธรรมะ
กินเข้าไปแล้วก็จะ รู้สึกว่าสงบสงบจิตสงบใจ

ดีก็มีผลก็มีผลนะคุณนะ